ทีนี้มาดูเรื่องของฝนเรื่องของน้ำกันหน่อยค่ะ
ฝนตกถนนลื่นแล้วกระบะสองคัน
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูคันหนึ่งสีบรอนคันหนึ่งสีขาว
ขับมาปรากฏเฉียวชนแล้วก็เสียหลัก
ไปชนป้ายเสียหายเอ๊ะแล้วคนล่ะ
คนจะเป็นอะไรไหมลองดูค่ะ
ภาพให้คุณผู้ชมเห็นสองมุมเลยนะคะ

มาแล้วกระบะโอ้โห โอ้โหคือตีคู่แบบนี้เรียกว่าตีคู่นะ
ใช่ตีคู่จนเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือจะเห็นฝั่งนี้นี่แหละค่ะ
ที่กระบะสองคันคันหนึ่งสีบรอนคันหนึ่งสีขาวขับมา
แล้วตอนที่กระบะคันสีขาวเนี่ยขับตามมาจะพยายามแซงขวาใช่ไหม
รถเสียหลักไปตัดหน้ากระบะสีบอลแล้วดูสิโอ้โหอันนี้ซูมให้เห็นชัดขึ้นน่ะนะคะ
ปรากฏว่าเฉียวชนกันแล้วก็เข้าข้างทางทั้งคู่นู่น
ป้ายบอกทางค่ะหักเสียหายเป็นป้ายชื่อหมู่บ้านนะนะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนเชียงรายเทิงค่ะบ้านห้วยสักใหม่ที่อำเภอเมืองเชียงราย
หลังจากเกิดเหตุโอ้โหเห็นรถกระบะชนหมุนแบบนี้นี่
คนในรถจะเป็นอะไรไหมทั้งคนขับทั้งคนที่นั่งมาด้วย
กู้ชีพเทศบาลตำบลห้วยศักดิ์นะคะกับสมาคมธรรมนันเชียงรายก็ไปตรวจสอบ
กระบะขาวคันที่คุณผู้ชมเห็นนะคะมีร่องรอยการเฉียวชนที่ประตูฝั่งขวา
มีผู้โดยสารสองคนนะไม่บาดเจ็บไม่เป็นอะไรค่ะ ครับ
ส่วนอีกคันนึงคือกระบะสีบรอนสีบรอนเนี่ยมีรอยชนที่ด้านหน้าก็ไม่มีคนเจ็บเหมือนกัน
ถนนลื่นเพราะว่าฝนมันตกอะแล้วน้ำท่วมขังถนน
คุณผู้ชมเน้นย้ำนะหลังจากฝนตกเนี่ยระมัดระวังมากนะคะอย่าทำความเร็ว
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเอาไม่อยู่แล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่ฉะเชิงเซาครับ
รถบรรทุกหกล้อก็ขับมาด้วยความเร็วนะฮะแล้วก็หลุดโค้งคุณ

พุ่งชนร้านขายของริมถนนเป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้นะครับ

และภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นเลย

คือจริงต้องตีโค้งเข้าขวาปรากฏนู่น
พุ่งไปเลยฮะชนร้านค้าข้างทางนะครับ
เส้นทางบ้านโพสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ก็เป็นนาทีระทึกรถบรรทุกหกล้อหลุดโค้ง

ก่อนที่จะทะลุร้านค้านะคุณนะพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทางครับ
เหตุการณ์นี้ถามว่ามีใครบาดเจ็บไหมโชคดีนะ
ไม่มีใครบาดเจ็บคนขับไม่บาดเจ็บ
คนอยู่ในร้านค้าเนี่ยมีไหมเดี๋ยวต้องไปตรวจดูนะฮะคนขับ
บอกแบบนี้ครับบอกว่ากำลังขับรถไปลงลูกรังนะครับ

พอถึงช่วงทางโค้งปรากฏว่าชนท้ายรถคันหน้าก่อน
ก็เลยต้องหักหลบพอหักหลบเท่านั้นแหละครับ
เสียหลักแล้วก็พุ่งชนอย่างที่เห็นเลยนะครับ
ตำรวจจะได้รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่อาจจะสามารถบันทึกภาพได้อีก
แล้วก็เชิญตัวคนขับไปสอบสวนก่อนดำเนินการต่อไปนะครับ